เราย้อนกลับไปเมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์รถบรรทุกเบียร์ที่เขาไปเทกระจาดอยู่หน้าเซเว่นแถวแถว ภูเก็ต
เบียร์สักประมาณเก้าแสนกระป๋องตกเกลื่อนถนนมีคนเข้าไปแต่ไม่ได้ช่วย
แต่ไปเก็บกระป๋องเบียร์นั้นกลับบ้านไปเขาเสียหายประมาณสักสองล้านบาทได้
ล่าสุดสี่คนที่เก็บเบียร์ไปถูกแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ

ถูกต้องเร่งติดตามตัวออกหมายเรียกเพิ่มเติมคนที่เหลือด้วยนะครับ
เนี่ยฮะ ไปเก็บของเขากลับบ้านทำไมฮะ
คือคุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี่คือการขโมยของเลยนะคะ
มันของของเขาไงถึงแม้รถเขาคว่ำก็ตามที
แต่ว่ามันก็ของของเขาเราเอามาไม่ได้
ย้ำแบบนี้ทุกคนเลยนะครับทุกเหตุการณ์ด้วย
จะเป็นปลาเป็นเนื้อหมูเป็นเบียร์อะไรก็ตาม นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลผู้กำกับโรงพักเมืองภูเก็ตบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีกับผู้ที่ไปลักขโมย
เป็นข้อหารักทรัพย์เบียร์นะฮะ
โดยแบ่งเป็นรายบุคคลแยกเป็นสองคดีใหญ่
คือ หนึ่ง ถ้าผู้กระทำความผิดไม่มียานพานะ
จะถูกดำเนินคดีตามความผิดฐานลักทรัพย์

จะถูกดำเนินคดีฐานความผิดลักทรัพย์โดยมียานพาหนะ
ซึ่งลักษณะความผิดและน้ำหนักโทษจะไม่เท่ากัน

อันนี้มีมอเตอร์ไซค์หนักกว่านะครับ
ล่าสุดสามารถจับได้แล้วดำเนินคดีแล้วสี่คน
และทั้งสี่คนสารภาพทั้งหมดว่า

เอากลับบ้านไปกินกินเองนะฮะ
หลังจากที่เห็นคนอื่นเก็บก็เก็บด้วย
ส่วนรายอื่นนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
จะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมตามหลักฐานที่ปรากฏในคลิปนี้
ก่อนจะรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายเรียกไปสอบสวนต่อ

ค่ะคนที่รับซื้อเนี่ยยังไม่เจอแต่ถ้าสอบสวนแล้วเกี่ยวข้อง
คนที่เอาไปบอกว่าเนี่ยฉันไปขายร้านนั้นร้านนี้เนี่ยโดนด้วย
ผู้กำกับโรงพักเมืองภูเก็ตฝากบอกด้วยว่าในส่วนของคนที่เหลือเนี่ย
หากต้องการให้โทษจากหนักและกลายเป็นเบาควรติดต่อมอบตัวเอง
เข้าไปเองอย่าให้เขาออกหมายจับหมายเรียก
ซึ่งในชั้นศาลในการพิจารณาคดีเนี่ย
สารท่านอาจจะใช้ดุลยพินิษฐ์บรรเทาโทษให้
เพราะคุณเดินเข้าไปมอบตัวเอง
อย่างไรก็ตามฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ย้ำอีกครั้ง
ไม่ควรเข้าไปหยิบข้าวของหรือทรัพย์สินของเขาไป

ที่รถเขาคว่ำแล้วของเขาตกอยู่อย่าไปเก็บ
เพราะนอกจากจะเป็นการซ้ำเติมผู้ประสบเหตุแล้ว
คุณก็ต้องเดือดร้อนเพิ่มเติมเพราะว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วย

คืออยากให้คิดถึงใจเขาใจเราค่ะ
ลองนึกว่าถ้าเกิดคนที่ประสบเหตุเป็นเรา
เรากำลังแบบบรรทุกเนื้อหมูจะไปขายอย่างนี้
แล้วเราเกิดอุบัติเหตุรถชนก็แย่พออยู่แล้วนะคะ
และเนี่ยของยังมาหายอีกถามว่าใครต้องมานั่งจ่าย

เหตุการณ์นี้เขาสูญเสียไปสองล้านนะครับ

อย่าคิดว่ามันเป็นแค่โอ๊ยเบียร์ก็แค่สองสามกระป๋องเอง
ยังเหลืออีกตั้งเป็นกี่หมื่นกี่แสนกระป๋อง

ลองนึกดูว่าถ้าเป็นตัวเราแล้วเนี่ย
เราจะอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองไหม

เขาจะเอาเงินที่ไหนไปชดใช้ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้น